ท่านประธานสภาที่เคารพและเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ
กับผมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ก็ ขอเรียนว่าข้อกล่าวหาของผู้อภิปราย นะครับ
ทั้งในเรื่องนาฬิกาทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ผมไม่สามารถที่จะตอบได้เพราะว่าไม่อาจก้าวล่วง ไปใน เรื่องของปปชเขาได้นะครับ
เพราะผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของปปชนะครับ
ส่วนในเรื่องที่ ผมจะมีเพื่อนดีสักคนนี่ ของคุณคงไม่เคยมีนะครับ
ผม ผมมีเพื่อนดีคือคบกันมาตั้งแต่ชั้นประถมนะครับ
เพราะฉะนั้นเราเรามีอะไรก็ลูกสาวเขาก็เหมือนลูกผมนั่นแหละนะครับ
แล้วเรื่องของเรื่องเรื่องของปฏิวัติเนี่ย
ผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเนี่ยคนเดียว
นายกท่านอนุพงศ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องคุณก็เอาผมไปเกี่ยวข้อง
ผมยังไม่รู้เลยจะปฏิวัติเมื่อไหร่ สามปอสามเปอร์อะไรอย่างเงี้ย นะ
พูดไปเรื่อย นะ เอาเอาเรื่องจริงเขาว่าดีกว่าครับ
ก็ นะครับว่าผมก็มีเพื่อนดีๆแหละที่จะให้ผมยืมอะไรได้นะครับส่วน ในเรื่องที่ผมจะตอบคุณว่าอย่างงู้นอย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องปปชนั้นผมไม่อาจก้าวล่วงไปได้นะครับขอบคุณครับ